พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นการพูดว่าปราบปรามผู้มีอิทธิพลได้เปล่า
เพราะว่าผู้ต้องหามีลักษณะหนี
หมายจับของศาลนะคะหนีคดีข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็มีอาวุธปืนที่ผิดกฎหมายไว้ในครอบครองนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่ามีการกระทำแบบนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ที่สำคัญพฤติการเป็นผู้ที่มีอิทธิพลแล้วก็เป็นซุ้มมือปืนอีกด้วย
เป็นซุ้มมือปืนที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ดูดู ผมถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
นี่นะคะคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ

ทีที่ตำรวจโดยการนำของพันธ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามแสดงตัวเข้าทำการจับกลุ่ม

ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดหัวหิน
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

หลังจากที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะนายกนกศักดิ์เนี่ยได้ก่อเหตุยิงนาย
จตุรงสงสัยหน้าร้านสมอเรียงซอยบ่อนไก่
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
โดยสามารถจับกลุ่มได้ที่วัดปากคลองปลานหมู่สองตำบลปากน้ำปลาน
อำเภอปลานบุรีจังหวัดประจวบคิริคันค่ะ

พบว่าผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยง
บรรดานักการเมืองท้องถิ่นผู้มีอิทธิพลแล้วก็ซุ้มมือปืน
ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีจังหวัดประจวบคีรีคันธ์
จากข้อมูลของตำรวจเนี่ยพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้า
นายกระหนกศักดิ์ได้ก่อเหตุยิงคู่อริ
นั่นก็คือนายดินไม่ทราบนามสกุลเสียชีวิต
ในพื้นที่ตำรวจภูทรปากน้ำปรานจังหวัดประจวบคิริคัน

ก็ได้ร่วมกับนายวีรวัตรเอกวัตร
ก่อเหตุยิงนายฉัดชัยสุริโยบาดเจ็บ
ในพื้นที่ตำรวจภูทรชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
หลังจากการสอบปากคำเบื้องต้น
ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่า
ตำรวจกองปราบรามจะได้ส่งตัวให้ท้องที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป